เป็นประเด็นใหญ่ที่ต้องตรวจสอบกันนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่เช้าที่ผ่านมามีปฏิบัติการครับ
ตำรวจและคอมมาโดเปิดปฏิบัติการในการเข้าตรวจค้น
จริงสามสิบจุดเป้าหมายนะครับในหกจังหวัด
เพื่อเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บพนันออนไลน์

หนึ่งในเป้าหมายก็คือบ้านหลังหนึ่ง ตรงซอยวิภาวดี หกสิบ ใช่ค่ะ
หลังสโมสรตำรวจนะฮะกลายเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊กฮะ
รองผบตรตอนที่เข้าไปตรวจค้นนะครับ
ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กปฏิเสธไม่ให้เข้าค้น
คุณผู้ชมฮะดูปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่ตำรวจโดยเฉพาะคอมมันโดนะครับ
เปิดปฏิบัติการขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า หกนาฬิกานะฮะ

กรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทหรือว่าตำรวจไซเบอร์
มีคอมมาโดกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษนะครับ
แล้วก็นครบานอาวุธครบมือแล้วฮะ
เข้าตรวจค้นที่บ้านพักเล็กที่เก้าทับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ

ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับ
ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งหลังสโมสรตำรวจซอยวิภาวดีรังสิตหกสิบเขตหลักสี่กรุงเทพนะครับ
โดยบ้านของบิ๊กโจ๊กเป็นลักษณะทาวน์โฮมสามชั้นเชื่อมติดต่อกันสองคูหานะครับ
ที่หน้าบ้านมีรถยนต์จอดอยู่สามคันก็คือโตโยต้าอัลพาร์ดสีบอลทะเบียนงองูคอควายห้าหนึ่งสงขลา
พร้อมกับปฏิเสธที่จะให้เข้าตรวจสอบรวมถึงไล่กลับบ้านไปนะฮะ คุณค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้
ค้นได้ไงผมไม่ให้ค้นกลับไปเลยนะครับ

ที่ตำรวจนำกำลังเพื่อจะเข้าไปตรวจค้น
แล้วก็แสดงหมายค้นให้กับทางด้านของบิ๊กโจ๊กได้ดูนะครับ
อย่างไรก็ตามตำรวจยังตรึงกำลังอยู่ที่หน้าบ้านบิ๊กโจ๊ก

ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจสอทมาถึงที่หน้าบ้าน
ก็คือพลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชา

คือบิ๊กโจ๊กบอกใครเป็นคนเหมือนนำทัพมา

ดังนั้นต้องขอพบตำรวจชั้นผู้ใหญ่
และแน่นอนนะครับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจสอท.
ก็มาถึงสถานที่เข้าไปคุยกับบิ๊กโจ๊กภายในบ้าน
ไปตรวจค้นทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในบ้าน
โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนและผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
นี่จังหวะนี้นะฮะบิ๊กโจ๊กเปิดประตู
ให้ผู้บัญชาการตำรวจสอทสืบสวนสอบสวนอายกรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย

ตำรวจก็เข้าตรวจค้นบ้านเล็กที่เก้าทับหนึ่งห้าเจ็ดและเก้าทับ
ซึ่งเป็นทาวน์โฮมสามชั้นอีกสองหลัง
ห่างจากจุดบ้านพักของบิ๊กโจ๊กไปร้อยเมตร
โดยบิ๊กโจ๊กก็เป็นผู้นำค้นด้วยตัวเอง
มีรายงานนะฮะว่าบ้านพักในหมู่บ้านนี้ประมาณห้าหลังเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊กนะครับ
บ้านของนายตำรวจติดตามแล้วก็เป็นบ้านพักของพ่อบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะและหลังจากมีการเข้าไปตรวจค้น
อยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมงบิ๊กโจ๊กเองออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
ท่านยืนยันแบบนี้บอกว่าเมื่อพนักงานสอบสวนออกหมายจับ

เชื่อมโยงกับพนันออนไลน์จำนวน ห้าถึงหก นาย
ก็เป็นทีมงานของตนเองเองต้องไปต่อสู้ทางคดีกันในเรื่องนี้

ช่วงที่จะมีการแต่งตั้งผบตรคนใหม่
และก็ไม่ได้มองด้วยว่านี่เป็นการสกัดกั้นแต่อย่างใด
นักข่าวถามเลยนะจี้ถามเรื่องนี้เลยนะ
ช่วงนี้เขาจะมีการแต่งตั้งพบตรนี่เป็นการเตะสกัดหรือเปล่า
ค่ะท่านบอกต่อด้วยนะคะว่าตอนแรกที่ไม่ยอมให้เข้าค้น
เพราะอะไรเพราะไม่มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มานำค้น
แล้วที่สำคัญตัวเองเป็นถึงรองผบตร.
แต่พอพบพันร่านผู้บัญชาการตำรวจสอทมาเนี่ยด้วยตัวเอง

การตรวจค้นไม่ได้พบสิ่งผิดกฎหมายนะคะ

ผมมีส่วนผัวพันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์จริง
แต่คุณผู้ชมต้องฟังประโยคต่อไป
แต่ผมทำหน้าที่ในการปราบปรามอย่างเดียว

ไม่เคยรับเงินรวมถึงเงินเข้าบัญชีลูกน้องผม

เมื่อมีหมายจับนะก็ต้องแสดงความสุขใจนะครับนะ
เพราะฉะนั้นในการออกหมายค้นวันนี้ก็

เพราะฉะนั้นวันนี้ส่วนที่ออกหมายจับ
ลูกน้องผมใครที่ถูกออกหมายจับก็ต้องไปต่อสู้คดีเอานะครับ

แล้วก็เรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อะไรอย่างนี้ท่านชี้แจงในเรื่องนี้ยังไงครับ
คือไอ้เว็บพนันหรือคอลเซนเตอร์เนี่ยเอ่อ
ผมเกี่ยวข้องในเรื่องการปราบปรามอย่างเดียวนะครับ
ผมไม่เคยรับเงินพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเรียนตรงนะครับ

หลังจากที่บิ๊กโจ๊กให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าค้นบ้านนะฮะ
ทางด้านของพลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชานะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจสอทหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะฮะ
ออกมาเปิดเผยหลังเข้าไปตรวจค้น
บอกว่าวันนี้เป็นปฏิบัติการตรวจค้นเป้าหมายหลายจุดทั่วประเทศนะครับ
แล้วก็มีการประสานขอกำลังของตำรวจมาที่นี่
ตำรวจไซเบอร์ก็เป็นชุดปฏิบัติการหนึ่ง
ในจำนวนแปดชุดปฏิบัติการ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปมีทั้งคอมมันโดมีทั้งนครบานด้วยนะครับ
ซึ่งบ้านหลังนี้คือทางด้านของพบสอทบอกแบบนี้
บอกตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊ก
ไม่รู้ว่าเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊กนะครับ
แล้วก็จากการตรวจค้นไม่พบผู้ต้องหาอื่นใดภายในบ้านของบิ๊กโจ๊ก
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นในการตรวจค้นเนี่ยก็คิดว่าไม่ใช่
พักอาศัยของท่าน ครับแต่ว่าน่าจะมี ผู้ต้องหาตามหมายจับบางท่านเนี่ยพักอาศัยอยู่ นะครับเป็นการมาปฏิบัติ
นะครับในการที่จะได้ตัวผู้ต้องหาและได้พยานหลักฐานเพิ่มเติมท่านนำตรวจค้นเองก็เพิ่งทราบว่านี่เป็นที่ที่เป็นอาคารที่ท่านครอบครองอยู่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ก็ยังไม่เจออะไรนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะผบสอทเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะ
แต่ว่าข้อมูลในเชิงลึก ท่านยังไม่ค่อยให้สัมภาษณ์นะ

เพราะว่าสอทก็เป็นแค่หน่วยหนึ่งในชุดปฏิบัติการเท่านั้นเองนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรามีภาพล่าสุดเลยนะฮะ
ภาพที่ทางตำรวจเข้าไปตรวจค้นภายในบ้านของบิ๊กโจ๊ก
โดยอย่างที่เห็นแล้วฮะบิ๊กโจ๊กภายหลังจากที่ผบสอทได้เดินทางมาด้วยตนเอง
โดยเฉพาะชั้นผู้ใหญ่เข้าไปตรวจค้น
นี่นะครับคือภาพปฏิบัติการที่เกิดขึ้น

ปฏิบัติการพิเศษในครั้งนี้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ไม่ตรวจค้นแค่บ้านของบิ๊กโจ๊กอย่างเดียว
กวาดบ้านตำรวจปูพรมตรวจค้น สามสิบ จุด
ในพื้นที่ หก จังหวัดเป้าหมายนะครับ
ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับพนันออนไลน์
ก็ได้แก่ที่เพชรชบุรีสมุทรปราการขอนแก่น
อุดรธานีและสระบุรีนะครับ
รวมถึงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

พลเรือนและตำรวจ

ยศตั้งแต่พลตำรวจตรี
ยันพันธ์ตำรวจเอกเลยคุณ

เป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊ก
มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
เงินในพนันออนไลน์เนี่ยนะครับ
อย่างที่รายงานคุณผู้ชมไปนะครับ

และทีนี้คนที่บอกว่าไปเกี่ยวข้อง

ชุดพนักงานสอบสวนของรองผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติคือบิ๊กโจ๊กคนหนึ่งด้วยนะครับ